ตกเหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว

มาแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคน
มื้อนี้อบจมหาสนุกบุกมาม่วนซื่นโฮ
วกันที่ถิ่นเมืองขอนแก่น

มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยก็ต้องมากราบเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงแห่
เอาล่ะครับวันนี้จะพาไปม่วนกันที่ไหนเนี่ยตามไปเบิ่งกันโลด
ครับ

ต้อนรับสู่รายการอบจมหาสนุกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

ของพระมหาธาตุแก่นนครที่วัดหนองแวง
ก็คืออยู่ติดริมบึงแก่นนคร
เป็นอีกหนึ่งสถานที่คุณผู้ชมขาที่สวยงามมาก
ข้างในเนี่ยมีทั้งภาพวาดที่สื่อความหมาย
มีผู้ใหญ่บอกนะ บอกว่ามีภาพวาดที่เรียกว่าคลำด้วย
คลัม เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังอะ นี่ไง

ข้างใน ของเราอะแต่ ทั้งหมด เนี่ยก็คือ ภาพ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ห้ามห้าม จับสัตว์ ในบริเวณ วัดใช่ไหมเรื่องนี้ สามคนนั้นอะไรอะ
รามแปลว่าอะไรอะ ฮารอมแปลว่าสิ่งที่เราบ่ควรเฮ็ด ทำอะไรกันอยู่
อุ้ย

เป็นเน็ตไอดอลเลย เออ ใช่ เป็นแบบเด็กน้อยที่พูดภาษาอีสานได้
สอน สอนทั้ง ทั้งภาษาอีสาน แปลเป็นภาษาไทยให้ แล้วก็บวกภาษาอังกฤษให้ด้วย นี่สอน นี่
มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มสิพา มาเว้าภาษาอีสานให้ฟังเด้อจ้า
ปัดทิโท โอ้โห มืดตึ๊บ มืดแปดด้าน คิดอะไรไม่ออก
มิสซิลีเงียบสนิท

อันนี้อุ๋มอันนี้อิ๋มจ้า อ๋อ
เรามายื่นนี่ยื่นดูอย่างครับ
มันคืออย่างล่ะ ไอ้คลำคลำเนี่ยมันหมายถึงอะไรล่ะจ๊ะ ภาพอะไรลูก
คลามแปลว่า สิ่ง ที่เราบ่ควรเฮ็ด ห้าม ทำนะ
เป็นสิ่งต้องห้าม ถ้าเฮาเฮ็ดลงไปแล้วก็สิบ่
อืม นี่แหละเขาชี้ให้หนูดูรูปนี้อยู่ก็คือ รูปอะไร
ห้ามยิงคน ใช่ บอ ห้ามแน่ปืนใส่ผู้อื่นมันคลาม อ๋ อ ห้ามแน่ ปืน
รู้เรื่องด้วย อย่าเล็งปืนใส่คนอื่นมันเป็นข้อ
ห้าม เออมันดูไม่ดีเดี๋ยวไปกับป้าไหมลูก เออมันไม่
เดี๋ยวไปดูเขาเล่นเกมกันเอาไหม อ่าไปไป
ช่วงขอบอก

เย้ มาแล้วนะฮะตอนนี้ อบจมหาสนุกนะครับมาอยู่ ตรงหน้าพระธาตุเลย อะ ค่ะ ใช่ แล้วค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เรามีเซเลบนะคะ เป็นเซเลบของชาวจังหวัดขอนแก่นมา
ครับผม ไหนอีกทีสิไหนอุ๋มไหนอิ่ม คือน้องอุ๋มกับน้องอิ๋ม
อันนี้อุ้มอันนี้อิมจ้า อันนี้อันนี้อุ๋มอันนี้อิมอะไหนลองสลับสิ อันไหนอุ๋มอันไหนอิม อะลองสลับ อะ สลับ
อันนี้อุ้มอันนี้อิมจ้ะ อ่าไหนลองสลับสิ อันไหนอุ๋มอันไหนอิม อัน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
ยืนยืนนิ่งยืนนิ่งอย่างนี้เลย
คุณแม่ของน้องอุ๋มอิ๋มคุณแม่ชื่ออะไรคะ
เพียรทิวาฉลูทองค่ะ ชื่อเล่น
ชื่อกวางค่ะ แม่กวาง
ได้คิวแฝดไอดอลเมืองขอนแก่นมาทั้งทีครับ
ก็ต้องมาโชว์ของเด็ดให้ดูสิ น้องอุ๋มกับน้องอิ๋มจะร้องพญาอะไร

ทุกข์เคยยากนำกันได้จ้า สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งไหม
ฟ้าไหลโฮมโฮมอยู่หนอง ความสามัคคีอยู่หม้องใดความสำเร็จก็อยู่

จำได้ตอนหลังเรื่องความสามัคคีเท่านั้น

แกเก่งว่ะ สุดยอดนี่มีเมียเป็นคนอีสานปะเนี่ย

เดี๋ยวถามคุณแม่ขาคุณแม่สอนยังไงให้น้องเขาจำแม่น
แม่ก็จะสอนให้น้องค่อยจำอะค่ะ
เหมือนกับที่ถ้าเรามีกิจกรรมร่วมกันทำจ้ะ

แม่จะขายปลาเผาแล้วก็ปลาเขื่อนนะคะ

ไม่ใช่แค่นั้น นอกจากนั้นยังมีคำศัพท์ด้วย คุณแม่คะ โชว์เลย

หมวดผลไม้น้องอุ๋งกับน้องอิ๋มก็จัดให้ได้นะครับแม่ไปลองฟัง
กันเลยครับ บักหุ่งภาษาไทยมะละกอภาษาอังกฤษ papaya.
เขียเคียภาษาไทย มะเขือบะเขีย
ยดภาษาอังกฤษ tomato บักทันภาษาไทย พุทรา เฮ้ย

ชมพู่เอาหูมาไกลๆน้องเอ็ม เอาหูมาใกล้ๆได้เลย พุทราภาษาอังกฤษ จื้อจุบ เห็นไหมก็มีลูกเล่นก็มีลูกเล่น น่ารักอะอุ๊ย ลุงลิงจะ
ถามเออลองดูเผื่อได้ มะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวกภาษาไทยภาษาอีสานว่าไงครับ เอาว่ามา บักพร้าวน้ำหอม ภาษา
ของ น้อย นี่แล้วสอนเด็กถ้า Coconut Perfume

มะพร้าวเผาไม่ coconut and ฌาปนกิจเหรอ อ้าวตบมือให้กับอุ๋มกับอิ๋ม
แล้วก็คุณแม่ค่ะ เก่งมากเก่งมาก ขอบคุณนะคะ น้องอุ๋มกับน้องอิมเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเอาใจคุณลิงคุณหนูแหม่มและคุณ
พู่ไปเต็มๆเลยล่ะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋านอกจากเชียร์แล้วเรามาพบกับ
เจ้าบ้านดีกว่า อ่าวันนี้เจ้าบ้านให้การต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลยค่ะ ท่านรองนายกอบ ครับ

โหกราบถึงขนาดนั้นไม่นอนไปเลยละครับ เออไม่ต้อง เอาแล้วก็ไม่บอก ท่านรองนายกสิทธิกุลนะคะอ่า ครับผม ท่านรอง ให้เรียกสั้นๆว่า ท่านรองกุล

ท่านรองคะมีเมียหรือยังคะ มีแล้วครับ มี แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กี่คนกี่คนที่มี มีคนเดียว มีกี่คนมี คนเดียว เพิ่มอีกสักหกไหม มีคนเดียวครับ แต่ก็ ก็ดีครับก็ดีครับ มีคนเดียว แม่ จริงๆเชีย ว ท่านรองกูลคะขอนแก่นเนี่ย นี่ แม่เ ออ
เป็นเมืองใหญ่นะ ตอนนี้มาอยู่เนี่ยนึกว่าอยู่เมืองหลวงของเมืองไทยเลยอะ ถือว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอี
เอาหูมาใกล้ได้เลย
ไหมคะว่าสถานที่ที่ท่านรอง

แนะนำสำหรับคนที่ไปเที่ยวมีที่ไหนบ้าง ที่แรกค่ะท่าน อ่าเห็นว่าไม่ธรรมดา
รองค่ะ อันนี้ที่ไหนคะ หมู่บ้านควายครับ เป็น หมู่บ้านโนนสว่าง อำเภอภูเวียง คือควาย หมู่บ้านควายอ๋อ

มู่บ้านอีก อันนี้ถ้าใครไปก็จะมี มีเกวียนครับ ควายเยอะกว่าคนอีก ควายเทียมเกวียนเกวียนเทียมควายอะไรเนี่ยนะ พาไปเที่ยวเหรอฮะ ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยนี่อย่างเงี้ยนะฮะ คือเราจะไปชม
วิถีชีวิตของชาวบ้านครับของหมู่บ้าน

ที่นี่เนี่ยนะคะเป็นหมู่บ้านที่มีควายเยอะมาก วิถีชีวิตยัง
อยู่แบบเดิม คือไปใช้ชีวิตส่วนมากเห็นว่าตอนนี้เนี่ย

เอ้ยทำไมควายแสนรู้ขนาดนี้ อันนี้ควายคุกเข่าครับเป็นการแสดงครับ เป็นการคานเข่า
แบบอ่อนน้อมถ่อมตน อ๋อ ครับ
ความเคาร ทำความเคารพอย่างนี้นี่ เออดูดิดูดิดูดิ สีสวยเนาะตัวนี้เนาะ นี่ ควายเผือก เออ เออ

เป็นวิถีชีวิตนะฮะที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ นะเวลาไป ค่ะ
เวลามาขอนแก่นก็แวะไปเที่ยวหมู่บ้านควายเป็นศูนย์อนุรักษ์ด้วยตอนนี้ ภูเวียงอะ ใช่ครับ
ด้วย นะคะ ไปเที่ยว กันเยอะ มี ที่ไหนบ้างคะท่านรองคะ อีกที่หนึ่ง ครับ ครับ ครับที่จะ แนะนำให้ไปดูนะครับ ก็คือฟาร์มหนูนาบ้านโนนลังอำเภอเมืองนี่ครับใกล้ๆนะครับ ๆฟาร์มหนูนา อ๋อนี่ไงนี่ไง ท่านรองอันนี้หนูนาเหรอ ครับหนูนาครับ น่ารักไหมครับ เหรอ ฟาร์มหนูน่ารัก ค่ะ แต่ แต่พอแต่พอมันไม่ได้อยู่กันนานเราก็เลยรู้สึกแปลกๆอะเนาะ อ๋อปกติตอนนี้เอามาเลี้ยงแล้วเหรอฮะ โอ้ เออ เอามาเลี้ยงแล้วครับ เขาเขาเรียกว่าตรงนี้ว่าเป็นคอนโดเลยใช่ไหมคะ
เอาในตามท้องทุ่งนา แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการทำแบบนั้นเนี่ยบางทีจำนวนหนู ค่ะ
ไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเอาอย่างนี้ดีกว่า

ก็ออกแบบบ้านๆเนาะโอ้ตายแล้วนะ

แต่มาถึงเมืองขอนแก่นทั้งทีครับ
แล้วจะไม่ทานเมนูหนูนาได้อย่างไร
ไปดูสิครับว่าจะกล้าทานกันหรือเปล่า

เมื่ออย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูด

เขาบอกว่าเนื้อเนื้อหนูนาเนี่ยจะคล้ายๆเนื้อไก่ใช่ไหมคะ

ไม่มีกลิ่นอะไรที่เรากังวลใจเลยนะ
เพราะว่าเครื่องแกงของเขากลบให้เราหมดแล้ว
อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะลองชิมนะ

มันไม่น่ายุ่งยากอะไรมันเป็นกับข้าวมาแล้วอะ

เดี๋ยวหนูขอเลือกเอาที่มันเป็นเนื้อเนื้อหน่อย
เออพี่ลิงแกแหม เอ็กกันตรงนั้น

มาทั้งทีจะมากินแค่เมนูนี้ได้ยังไง
เรามีเมนูที่เด็ดกว่านี้
ต้องบอกว่าทุกคนนะมาถึงต้องอัพรูปต้องเช็คอิน

ครับมา เต้ยเต้ยวางเลยครับเต้ย สวัสดีครับผม

คือเดี๋ยวงงกะเพราเนี่ยเข้าใจคือกะเพราแต่ทำไมภาชนะที่ใส่มันแปลกอย่างนี้คะ

ขายอยู่อ่าหลังมหาวิทยาลัยครับผม ชื่อ

ชื่อร้านแล้วแต่กะเพราแท้ครับผม

กะเพราเราแตกต่างยังไงถึงใช้คำว่ากะเพราแท้ อ่าคือ
กะเพราร้านอื่นนะครับผมเขาจะใส่อย่างอื่นเช่นแครอท

ทุกๆอย่างที่มัน ช่วย ช่วยเพิ่ม ปริมาณข้าวโพด อ่อน แต่ของเรา

มีเนื้อสัตว์แล้วก็กะเพราพริก เท่านั้น แค่นั้น

ของแกไม่ใส่อะไรเลยแม้แต่จานแกยังไม่ใส่เลย เออ

มันเริ่มมาจากนะฮะพี่น้องเพื่อนๆนะฮะ มาถึงเอ้ยอยากได้อะไรแปลกๆจังครับ
เราก็ชอบความแปลกด้วยก็เลย

เรื่อยๆเรื่อยๆ คนมาถ่ายรูปหนูเห็นที่แชร์กัน

กะเพราหมูไก่เริ่มที่ สามสิบเก้า บาท

ไข่ งั้น ราคา พี่เหมือนพี่หิวนะ ไม่ได้กินอะไรมาไงสองคนนี้ เออ เออ เฮ้ยแต่ กะเพราอย่างเงี้ย มันต้องกะเพราอะมัน ต้องเป็นอย่างนี้ อะ อืม มัน ก็อร่อยจริงๆอะ ก็ถึงบอกว่ากะเพราแท้ไง มันต้องเป็นอย่างนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นแค่ เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะ ชาวขอนแก่นทุกชีวิตยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกชีวิตด้วยความอบอุ่นเช่นเดียวกัน ใช่ อร่อยมากขอบคุณมากครับ ครับผม ค่ะ ค่ะ